พาไปดูหน่อยมีใครเป็นคนพังงาไหม
เราคุยกันเมื่อวานเรื่องหนึ่งเมนูหนึ่งจังหวัดแล้วก็ไปหนึ่งกระจายพระวิจันทร์ใช่ไหม

ขนมตดหมายังจำอยู่ในหัวเลยเนี่ย
ถามคนพังงาคนพังงารู้จักหรือเปล่า

เราสามคนไม่รู้จักไม่เป็นไรแต่คนพังงาเองรู้จักไหม
อาจารย์เคยได้ยิน กินกับหมูเต๊ะ ใช่
แล้วอาจารย์หูล่ะคืออะไร?

อันนี้อะไร มีปลามาเป็นตัว

วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยค่ะ
เรื่องอาจารย์หูหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นเนี่ย
แล้วเมนูนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูพื้นบ้านท้องถิ่นของพังงา

คืออะไร ก็นี่ไงแต่ที่ดูอยู่ไม่ อาจัดหูเอาหูมาทำเหรอ
ใช้หูน่ะปลาชัดๆเลย ทีนี้ทำไมถึงเลือกเมนูอาหารทำไมถึงไม่เลือก
เมนูที่แบบขึ้นชื่อแพร่หลายเพราะอะไร
ไปที่ร้านนี้เลยนะร้านเจ๊น้องอยู่ที่ตะกัวป่า
พังงานี่แหละเป็นเจ้าของเมนูอาจารย์หูที่ส่งเข้าประกวดแล้วก็ได้รับคัดเลือกเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เออทีนี้ คุณวารุณีสงวนนามเจ๊น้องเนี่ยนะโชว์วิธีการทำอาจารย์หูให้ผู้สื่อ ข่าว ใช่ เนี่ยพี่ได้รับ อืม อุ้ย นี่เชฟนี่อ๋อ
การติดต่อ มา เออ คือมีปลาได้รับการติดต่อจากสภาวัฒนธรรม นี่อะไร กระเทียมเหรอมีกระเทียมมีปลา
ทำเมนูนี้ส่งเข้าประกวดโจทย์คืออาหารที่

รสชาติที่หายไปทางร้านเลยเลือกนี้ไง

ที่ตำบลกะไหลเนี่ยทำกันมาตั้งแต่

ผัดนี่มีอะไรมีกระเทียมมีขี้มิ้นก็คือขมิ้นแล้วก็ขิง
พี่เบิร์ตอาจารย์ง่ายคือผักดอง

ใช่เขาบอกนี้หู หูเนี่ยก็คือปลา

เขาก็ใช้สมุนไพรขมิ้นชันขิง

โอ้โหรสชาติจัดจ้านเปรี้ยวหวานมันเค็มค่ะ

พี่น้องพี่น้องกระแสดราม่า
ว่าไงอะพี่คนพังงาเขายังไม่รู้จักเลย

เพราะว่าเมนูอาหารมันอาจจะไม่ได้เป็นที่รู้จักคุ้นเคยของคนทั่วไป
แต่ดีใจนะที่พี่ได้ทำอาหารจานที่คนบอกว่าไม่เคยรู้จัก

ทุกคนจะได้รู้จักจะได้เคยได้ยิน
และจะได้เคยเห็นและอยากมาชิมไง
น้องเบิร์ตน้องดอมน้องน้ำแข็งไปชิมเปล่า

นี่พูดถึงเรื่องสัญจรคุณผู้ชมก็ถามมาอยากให้ไปที่นู่นอยากให้ไปที่นี่
ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเราอยากไปชิมอาหารพื้นถิ่น

ป่าบล็อกที่ตลาดเวอร์มาร์เก็ตสดนั่นน่ะ

ปลาหมอแล้วก็ถามน้ำแข็งป่วยเหรอป่วยเหรอไปหาปลาหมอ

เดี๋ยวรอดูในคลิปว่าที่มาคืออะไร